เราจะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมีประกาศออกมาจากทางกระทรวงการต่างประเทศ

ที่สามารถเข้าไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว
คือจากเดิมอยู่ที่ สี่สิบหก ประเทศ
ก็เพิ่มมาเป็น หกสิบเอ็ด ประเทศ
พร้อมกับสองเขตการปกครองพิ

ตอนแรกท่านนายกบอกว่าสิบก่อน

ล่าสุดเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด

ลงนามคำสั่งโดยประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ
เพิ่มรายชื่อประเทศที่อนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศไทยได้
ตั้งแต่พรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนโดยไม่ต้องกักตัวนะคะ
แต่ต้องปลอดเชื้อโควิดสิบเก้านะ
และได้รับวัคซีนครบสองเข็มนะ
จากเดิมเนี่ยอย่างที่บอกไปอยู่ที่ สี่สิบห้า ประเทศกับอีกหนึ่งเขตการปกครอง
เป็น หกสิบเอ็ด ประเทศกับอีกสองเขตการปกครอง
เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบหก ประเทศกับอีกหนึ่งเขตการปกครอง
ดังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอต่อไปนี้แหละค่ะ

คูเวต ลาว ลักแซมเบิร์ก มัลดีฟ มองโกเลีย
เมียนมาเนปานโอมานฟิลิปปินส์โลมาเนีย
สาธารณรัฐสโลวักนะคะศรีลังกาเวียดนาม
และเขตการปกครองพิเศษไต้หวันค่ะ
โดยในประกาศฉบับใหม่ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับไทยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นลาว

คือมีรายชื่ออยู่ในบัญชีประเทศ

อันนี้ก็แต่ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะ

แรงงานข้ามชาติก็ลักลอบเข้ามา

คุณผู้ชมครับถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้คงคงไม่ได้หรอก

ก็เดี๋ยวจะให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
เป็นพื้นที่สีฟ้านำร่องในการเปิดประเทศ

ผู้ประกอบการผับบาคาราโอเกะดีใจเลยดีใจค่ะ

ผับบาคาราโอเกะยังคงไม่ให้เปิดบริการ

ใช่แต่ถามว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านได้ไหม
ได้เฉพาะร้านที่ได้รับอนุญาต
และไม่เกินสามทุ่มเท่านั้น
อันนี้มันมีผลกับคนกรุงเทพมหานคร
ต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว
กรุงเทพเนี่ยมันมีการผ่อนปลนแบบเกือบเยอะแล้ว
ใช่ค่ะนะฮะเพราะว่าเป็นพื้นที่สีฟ้าไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยประกาศคร่าวเนี่ยที่กรทมออกมามันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากของสวบค.
เพราะว่าเมื่อเราเปิดประเทศวันพรุ่งนี้
แน่นอนจะเปิดให้นั่งดื่มในร้านได้ก่อนที่จะปิดประเทศหรือเปล่า
มันจะเหมือนเดิมแบบนั้นไหมมันจะเปิดแบบสถานบันเทิงย่านทองหล่อเอกมัยจะเปิดไหม
แต่ที่ประกาศออกมาอย่างแรกเนี่ยนะร้านที่จะเปิดให้คุณนั่งไปดื่มไปกินได้เนี่ย
จะต้องผ่านการประเมินมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย
หรือที่เรียกว่ามาตรฐานชาของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
หรือว่าทางด้านของทททซะก่อน มาตรฐานชาเขามีการกำหนดมากมายว่า ค่ะ
คนในร้านต้องฉีดวัคซีนครบโดสแล้วอย่างน้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คุณต้องมีระบบในการตรวจสอบคัดกรองโควิดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เนี่ยบางทีเขาก็ไม่มีความสามารถที่จะเข้าไปถึงตรงนั้นได้ ไม่ได้เลย แล้วจะเป็นมาตรฐานยังไง เออเพราะว่ามาตรฐานสุขอนามัยมันก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดหลายอย่างนะฮะทีนี้เนี่ยแต่ละแห่งแต่ละแห่งเนี่ยเขาต้องไปลงทะเบียน เอานึกสภาพร้านลาบริมทาง เขาจะมีมาตรฐานได้ยังไง
เพื่อเป็นการประเมินมาตรฐานก่อนถ้าผ่านถึงจะเปิดได้
ร้านที่ผ่านเนี่ยนั่งดื่มได้ไม่เกินสามทุ่มเท่านั้น
ส่วนร้านที่ไม่ผ่านคุณก็ไม่สามารถให้คนเข้าไปนั่งดื่ม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นะฮะเอาง่ายง่ายเลยนะฮะ
ตามประกาศสถานที่ที่เปิดได้คือ สถานรับเลี้ยงเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เด็กพิเศษเปิดได้ต้องให้สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครอนุญาต
ดูแลผู้สูงอายุเปิดได้นะแต่ว่าต้องฉีดวัคซีนครบ
ร้านอาหารและร้านขายเครื่องดื่มทั่วไปเปิดได้แต่นั่งในร้านได้ไม่เกินสามทุ่ม
และร้านนั้นต้องผ่านมาตรฐานของชาของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซะก่อนซะด้วยนะฮะ
ร้านสะดวกซื้อตลาดนัดตลาดสดเปิดได้ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ต่างๆเปิดได้
แต่งดจัดกิจกรรมโรงภาพยนตร์เปิดได้แต่ว่าได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุ
สถานเสริมความงามนะฮะร้านทำผมทำเล็บร้านศักดิ์อะไรก็ผ่านการนัดหมายต่างนะฮะ
ร้านศักดิ์รับคนที่เข้าไปรับบริการต้องมีการฉีดวัคซีนทั้งคนให้บริการและคนรับบริการ
หรือมีผลตรวจโควิดอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมง
สวนสาธารณะลานกีฬาสนามกีฬาสระว่ายน้ำเปิดได้ยิมฟิสเน็ตก็เปิดได้นะฮะ
แต่ว่าก็ต้องมีการฉีดวัคซีนครบเช่นเดียวกันนะครับนะฮะ
สนามกีฬาเพื่อการแข่งขันคนที่จะเข้าไปชมก็ต้องฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว
หรือว่ามีผลตรวจโควิดด้วยนะฮะโรงแรมศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุม
เปิดได้แต่ห้ามจัดงานที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้างต่างก็เปิดได้นะฮะ
โรงมหรสบโรงละครเปิดได้นะฮะแจ้งขอเปิดต่อทางด้านของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับ
โรงเรียนสอนมวยศิลปะการต่อสู้ต่างเปิดได้นะฮะ
สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนักศูนย์พระเครื่องสนามพระเครื่องสวนสัตว์เปิดได้นะฮะ
สถานที่เป็นห้องประชุมต่างห้องจัดเลี้ยงเนี่ยเปิดได้แต่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นต่างก็เปิดได้แต่ว่าให้เขตเขาพิจารณาอนุญาตตามความเหมาะสมต่อไปนะฮะ
อันนี้ที่เปิดได้แล้วที่ปิดล่ะคำสั่งของกรุงเทพมหานครที่ปิดฟังชัดอีกทียังเปิดไม่ได้
สถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตตู้ เกมสนามชนไก่นะสนามชนโคสนามปากัดสนามม้าเนี่ย ค่ะ
รวมทั้งห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันเกิน หนึ่งพัน คนยกเว้นได้รับอนุญาตจากกรุงเทพมหานคร
ใจความหลักมันอยู่ที่บรรทัศน์แรกคือสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะยังเปิดไม่ได้ ของใน ยังนะ
ว่านี่คือในกรุงเทพมหานคร
ก็ต้องทำความเข้าใจเล็กอย่างนะคะ
อย่าลืมว่าพรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนในกรุงเทพมหานครโรงเรียนบางโรงเนี่ยเปิดเรียนแล้วนะคะ

คือช่วงนี้เราใช้คำว่าบางบางบางบางโรงเรียนบางสถานที่บางจังหวัด
คือแต่ละพื้นที่เขาจะแตกต่างกันไปเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการ